เอาล่ะเราจะให้ของขวัญวันเกิดน้องใบตองด้วยการพาไปเที่ยว

ที่แรกนี้นะคะจะพาไปดูสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เออนะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
หลายคนอาจจะชื่นชอบนะคะ
แต่ที่นี่มีความพิเศษก็คือว่า
เจ้าของเนี่ยเขาผสมสายพันธุ์ใหม่จนได้สายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์

มากันเป็นสวนมากันเป็นโรงเรือนเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ก็คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
อยู่ที่ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
เจ้าของสวนคือนายประกิจโพศีเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อก่อนก็ทำงานอยู่บริษัทนี่แหละ
แต่ก็ออกมาทำสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิง

ศึกษาหาความรู้อย่างจริงจัง
แล้วก็ผสมสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา

เดี๋ยวไปดูกันนะมีอะไรบ้าง
หน้าตาของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง

นี่ลักษณะก็คือใบมีลายสีเขียวปนขาวนี่นะคะ
แล้วก็มีลักษณะสีขาวสีเขียวเป็นจุดแบบนี้สวยเนอะ
ที่ว่าแพงนะแพงเท่าไหร่กันเชียว

ถึงขั้นว่าเซียนต้นไม้จากต่างประเทศมาขอซื้อ
ในราคาสามแสนแต่ก็ไม่ขายนะจ๊ะ

ไม่ขายได้ยังไงต้องขายสิแพงสักขนาดนี้ขายตั้งแต่ห้าแสนแล้ว

เขามีเหตุผลนะที่ไม่ขายเนี่ยเพราะอะไรไปฟังค่ะ
ขายเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันมันเป็นสิ่งที่มันมันเป็นไม้ของนักสะสม
มันหาซื้อที่อื่นไม่ได้ ต่อให้เราขายไปเนี่ยเงินเนี่ยครับมันสามารถใช้แล้วก็มันก็หมดไป
แต่ต้นไม้เนี่ยต่อให้เรามีเงินเราก็ซื้อกลับไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นสิทธิ์ของเขาไปเลย
คือมันเกิดที่บ้านค่ายแต่ว่าพอขายเนี่ยมันจะขายทางลิขสิทธิ์
เขาสามารถเอาไปตั้งชื่อเป็นชื่อเขาหรือไปหยิบเป็นชื่อประเทศเขาหรืออะไรก็ได้
ประมาณนั้นคือขายทั้งสิทธิไปเลย

ต้องชื่นชมคุณประกิตนะคิดค้นได้ผสมสายพันธุ์ได้แล้วยังหวงแหนอนุรักษ์ให้เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะคะ
ใครที่อยากจะไปชมด้วยตาของตัวเองก็ไปกันได้
เพราะว่าพี่เขายังเปิดเป็นศูนย์ให้ความรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ของพืชกินแมลง
แล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าจากสหรัฐอเมริกาไต้หวันจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซีย
สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ทำให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงของประเทศไทยเป็นที่รู้จักเป็นที่เลื่องลือไปหลายประเทศ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปศึกษาอยากจะไปดูไปเห็นเนี่ย
สามารถไปได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ที่ระยองสมัยแพลนนะคะ
เห็นแล้วมันก็ร่มรื่นชื่นใจดีจังเลยนะ
มันเป็นพืชที่หน้าตาแปลกเก๋นะคะ
มันก็มีประโยชน์นะเพราะว่ามันเป็นแบบความสมดุลของระบบนิเวศ ขึ้นใช่แล้ว ช่วยดักแมลง